คุณผู้ชมทีนี้มาดูที่มุกดาหารเลยนะคะ
มุกดาหารนี่จะบอกว่าวัยรุ่นที่นั่นเขาไม่แผ่วเลยนะคะ
วันก่อนมีการจัดงานกาชาติประจำปีมีการจัดคอนเสิร์ต
ครั้งนั้นก็ตีกันยับมีคนตายด้วยหนึ่งคนนะคะ
ล่าสุดค่ะเขาจัดเวทีหมอลำที่ตำบลผึงแดด
งานนี้ก็ตีกันยับเหมือนกันมีคลิปเหตุการณ์เชิญค่ะ

ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไปร่วมงานอยากไปสนุกเจอเหตุการณ์แบบนี้เซ็งป่ะ เซ็ง
เซ็งค่ะเพราะว่าคนที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ย
ชื่อว่าคุณจาริกาเกริกเพชรเนี่ยนะคะ

แต่นายภาษาอีสานคือน่าเบื่อ
เบื่อเซ็งใช่ไหมคะน่าเบื่อจังเลย
อะไรประมาณเนี้ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางดึกสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะ
เห็นไหมเขาทำอะไรกันบ้างคุณผู้ชมเห็นแล้วว่าพฤติกรรมเป็นยังไง
ปลาข้าวปลาของใส่กันหน้าเวทีแต่เอาล่ะยังดี

ไม่งั้นแล้วอาจจะเหมือนกาชาติงานกาชาติประจำปี
ครั้งนั้นเนี่ยเอามีดไปด้วยแล้วแทงกันตายนะ

ใช่ค่ะนะคะเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะกันตีกันเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นในงานงานบุญคุณลานซึ่งจัดขึ้นที่สนามโรงเรียน
โนนตูมตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเราต้องสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถูกไหมคะ
ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าไอ้เหตุการณ์นี้
วัยรุ่นสักประมาณสิบคนปรีเข้าไปหาเรื่องคู่อริก่อน
จากนั้นก็เป็นไปตามคลิปเลยค่ะยกพวกต่อยกันเละเลยนะคะ
คนดูวงแตกเลยเพราะทุกคนเนี่ยเบื่อ
แต่เคราะห์ดีมากที่ไม่มีอาวุธนะคะมีเพียงมือเปล่าเอาเก้าอี้
คว้าเก้าอี้มาทุบมาตีกันนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็เข้าไประงับเหตุ
ปรากฏว่าไปเจอวัยรุ่นนอนสลบอยู่หน้าเวทีสองคน
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกห้าคนค่ะ
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตะบนผึ่งแดดคุณสุรชาติสุพรบอกว่า

จริงแล้วงานนี้ผู้นำหมู่บ้านไม่มีใครสนับสนุนให้จัดงานนะ
แล้วจัดทำไมอะ อ่า ครับ
คุณสุรชาติบอกว่าได้ไปยื่นหนังสือคัดค้านการจัดงานแล้ว
เพราะไม่อยากให้ตำบลผึ่งแดดเป็นจุดคลัสเตอร์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
และไม่อยากให้ตำบลผึงแดดเนี่ยเกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะกัน
ก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าเกิดจัดงานแบบนี้วัยรุ่นมันจะต้องตีกันนะคะ
เนี่ยกลายเป็นว่าคัดค้านไม่สำเร็จค่ะ
พอมีการจัดงานคอนเสิร์ตหมอลำจริงด้วย
เป็นไปตามคาดเลยนะคะซื้อหวยไม่ถูกคุณสุรชาติบอกตีกันจริง
ห้ามยังไงห้ามไม่อยู่ สกัดยังไงคือไม่มีอาวุธใช่ค่ะ
พอเข้าไปมันก็หาอาวุธตีกันได้อยู่ดี ค่ะ ขวดนมขวดน้ำก็ฟาดกันไปนะฮะครับ